สดใสแน่นอนไม่รู้จะสดใสจริงหรือเปล่า

คนสองคนที่ว่านั่นก็คือคุณแม่ของคุณก๊อฟ

เพราะดูแล้วน่าจะเป็นหนังม้วนยาวค่ะ
ส่อเขาลุกลามไปถึงระดับคุณแม่
แม่จริงด้วยเพราะว่าหลังจากที่นางเอกสาวขวัญอุสามณี
ออกมาโต้กลับอดีตหวานใจก๊อฟพิชยะค่ะ
ทั้งน้ำตาเลยนะคุณวันก่อนที่ได้ดูกันไปแล้วเนาะ
สาเหตุที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์เป็นเพราะว่า
คุณแม่ของฝ่ายชายพูดจาไม่ให้เกียรติ
ถึงขั้นว่าอยากจะให้เธอท้องก่อนแต่ง
แถมยังบอกว่าให้รอให้ตายก่อนละกัน
ถึงจะค่อยเอามรดกไปเป็นค่าสินสอดแปดสิบล้าน
รวมถึงบอกให้ใช้แหวนมั่นปลอมไปเถอะ

ขนาดกระเป๋าที่ใช้ก็เป็นของปลอมเหมือนกัน

ล่าสุดคุณแม่แอ๊วปรานีภูลเกิดค่ะ
คุณแม่ของขวัญก็ได้ให้สัมภาษณ์

อกจากจะเผยถึงสภาพจิตใจของลูกสาวแล้ว

พาดพิงถึงเรื่องใช้กระเป๋าแบรนด์เนมปลอม
ตามที่ขวัญได้ไลฟ์เฟซบุ๊ควันนั้นไปนะคะ
บอกว่าแม่ถ้าบอกว่าไม่โกรธเลย

เพราะว่าอีกฝ่ายคงคิดน้อย

ว่าเป็นคำพูดที่ทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
เชื่อว่าถ้าย้อนเหตุการณ์กลับไปได้เขาคงไม่พูดแบบนี้

ปมสินสอดที่หลายคนยังติดใจอยู่ว่า

ไม่อยากให้ลูกสาวแต่งงานกับก๊อฟหรือเปล่า
ก็เลยเรียกสินสอดไปเอาแบบแพงไปเลย
ให้ดูเหมือนแบบจะเอื้อมไม่ถึงกันไปเลย
แอฟก็ยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ใจอยากจะให้ลูกสาวแต่งงานด้วยซ้ำ

อยากจะให้ขวัญมีครอบครัวเจอคนดีที่เป็นผู้ใหญ่

มีอะไรให้เตือนกันอย่ามาใช้อารมณ์กันนั่นเองนะคะ
ก่อนจะมีการทิ้งท้ายถึงประเด็นที่มีข่าวว่า
ท่านหลอดชาวอังกฤษหรือว่าเจมส์พาลัมโบ
มีสาวคนสนิทแล้วนะคะชื่อว่าพิม
แม่แอ๊วยืนยันว่าเธอเป็นเลขาของท่านหลอด
ส่วนขวัญกับท่านหล่อเจมส์หรือว่าพี่เจมส์เนี่ย
จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือเปล่า
บางคนแต่งงานมีลูก สามสี่ คนก็ยังเลิกกันได้เลยนะคะ อืม
แอลพูดแบบนี้นะคะก็แต่หลายคนพอฟังแล้วบอกว่าเอ๊ะเขาก็มีคนรู้ใจอยู่แล้วชื่อคุณพิม
แต่พอบอกว่าในอนาคตกับขวัญล่ะยังไงก็แม่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันในอนาคต
แฟนคลับก็เลยแบบเออยังมี ความจะโยงเบาอีก
นั่นแหละค่ะเพราะว่าคำตอบเนี่ยมันต้องรอดูอนาคตไงมันยังผูกพันกันไปอยู่นั่นเองนะคะคุณผู้ชม